เหนือจากเกมในสนามนะครับที่ผลงานเราอาจจะผิดหวังไปนิดหนึ่ง

และจริงแล้วเนี่ยระยะของการส่องพวกนี้อุปกรณ์นี้มันมีหน้าที่ในการทำอะไร

ถ้าเกิดสมัยก่อนเราเรียนหนังสือก็จะเห็น
อาจารย์ก็ชอบใช้ชี้ไปที่กระดาษนะครับ
ก็คือสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน

เขานิยมใช้กันเพราะว่าแสงสีเขียวเนี่ยนะครับ
มันเป็นแสงที่คมชัดแม้ว่าจะอยู่ในเวลากลางวัน

ไปเช็คราคาในเว็บไซต์ออกมานะครับ
ราคาก็ตกอยู่สักประมาณตั้งแต่สองร้อยบาท
ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับว่าไม่เกินประมาณนี้
ก็จะอยู่ที่อย่างน้อย สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ
ด้วยราคาของมันก็สามารถส่องได้ไกลขนาดนั้น
ส่วนเรื่องของกำลังแสงค่าของมันเนี่ยนะครับ
ก็จะอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ
ยาวไปถึง ห้าพัน มิลลิวัตต์นะครับ

คำถามคือว่าเป็นอันตรายหรือไม่
ก็ต้องดูว่าระยะทางในการส่องนะครับมันส่งผลแค่ไหน
นี่ครับเขาบอกไว้เลยว่าระยะอันตรายหนึ่งเมตร

แต่ถ้าเกิดมีการแช่นานในระยะไกลหรือใกล้
ต้องดูว่าค่ากำลังแสงของมันเนี่ยมันสามารถทำอันตรายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนั้นดูแล้วอาจจะไม่ได้ส่งผลต่ออันตรายทางสายตาในระยะยาว
แต่ว่าเมื่อวานนั้นในระยะสั้นคือก่อนจะเปิดบอลเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดเรื่องของการใช้เลเซอร์นะครับไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
เคยเกิดขึ้นในอาเซียนคลับปีสองพันสิบนะครับ
ผู้สาประตูของมาเลเซียนะครับโดนแสงเลเซอร์
แต่ว่ามาเลเซียก็ยังเข้ารอบตัดเชือกได้ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม
แล้วทั้งคู่มาเจอกันในรอบชิงครับอีกครั้งหนึ่ง
ผู้รักษาประตูของมาเลโดนอีกแล้วครับ
ประตูแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่รบกวนแล้วก็เป็นสิ่งที่เขามีมาตรการนะครับ
ในการห้ามกันอยู่แล้วสุดท้ายนะครับมาเล
ก็คว้าแชมป์ด้วยสกอร์รวมนะครับ
ชนะนัดแรก สามศูนย์ แพ้นัดที่สอง หนึ่ง

ครั้งนั้นนะครับมีรายงานจากผู้ควบคุมการแข่งขันเหมือนกัน
แต่ว่าอินโดนีเซียนั้นก็ไม่ได้ถูกลงโทษแต่อย่างใดครับ
และที่สุดพวกมันกำลังกลับไปกำลังกลับไป